เรื่องของไฟไหม้เดี๋ยวพามาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นใกล้แถวกรุงเทพนี่แหละนนทบุรีค่ะ
เป็นอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์วิ่งไปชนแท่งบารีเออร์อยู่เกาะกลางถนนแบบนี้คุณผู้ชมคะ
แล้วตำรวจแล้วปเต็กตึงไปเจอจุดเกิดเหตุเนี่ย
คนตายเนี่ยนะคะอยู่ในจุดเกิดเหตุจุดนี้เลย
เป็นศพทหารหนุ่มอยู่บริเวณแท่งแบรีเออร์จุดนี้ค่ะ
เหตุการณ์ขึ้นเกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภบางกลวยแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
ก็เดินทางไปตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม
ไปชนแท่งบารีเออร์เกาะกลางถนนจนเสียชีวิตค่ะ

พบร่างสิบโทสมรักคำมุงคุณค่ะ
อายุ ยี่สิบหก ปีคือนอนเสียชีวิตอยู่เกาะกลางถนน
ห่างไปสักประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า

คันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคว่ำอยู่แบบนี้ค่ะ
ทะเบียน สองขอไข่ชชสี่แปดหกห้า กรุงเทพมหานคร

มีร่องรอยความเสียหายด้านขวาของรถ

ตำรวจเขาสันนิษฐานไว้แบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ารถคันนี้วิ่งมามาล้มเอง
หรือว่ามีรถคันอื่นไปเฉียวชนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
แน่นอนต้องไปดูกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ
ว่าจะบอกอะไรกับอุบัติเหตุครั้งนี้ได้บ้าง
แต่ว่าศพผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็มอบให้มูลนิธิปอเต็กตึง
ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อชันสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปค่ะ